ท่านผู้ชมครับแน่นอนว่าเรายังตามกันอยู่นะฮะเรื่องเหตุยิงที่สยามพารากรเมื่อวานนี้
ค่ะ คนก่อเหตุเป็นเด็กชายวัยสิบสี่ปี อืม
ตามกฎหมายเนี่ยไม่ถึงสิบห้านี่คือเด็กนะฮะ
ไม่ใช่เยาวชนด้วยนะ นี่คือเด็กเลยนะฮะ เด็กค่ะ
เดี๋ยวไล่เรียงกันเพิ่มเติมหน่อยนะครับทุกผู้ชมครับทีนี้ถ้าจะดูจากเหตุกราดยิงเมื่อวานนี้เนี่ย
ถามว่าช่วงเวลาของการเกิดเหตุต่างช่วงเย็นเมื่อวานนี้
มันก็กินเวลาแค่ชั่วโมงสองชั่วโมงนี่แหละ ใช่ค่ะ
นี่คือภาพสุดท้ายที่เป็นวงจรปิดในการควบคุมตัวผู้ก่อเหตุเอาไว้ได้นะ ค่ะ
แต่ถามว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยมันเริ่มต้นแบบไหนอย่างไรนะครับ
ก่อนที่จะจับกลุ่มตัวคนก่อเหตุได้นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะทุกผู้ชมครับ
จะเห็นว่าเด็กชายวัยสิบสี่ปีคนก่อเหตุคนนี้เมื่อวานนี้เนี่ย
เริ่มจากเดินออกจากคอนโดมิเนียม ของตัวเองย่านสาธรณ์
อันนี้ใส่ชุดเดียวกันกับตอนก่อเหตุเลยนะคะ ทีแรกเราก็คิดว่าไปเปลี่ยนใช่ไหม
แรกที่บอกว่าเออเหมือนเข้าห้องน้ำไปเปลี่ยนชุดจริงก็คือไม่ได้เปลี่ยนคือไปชุดนี้เลย
นี่กล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้นะครับช่วงสิบห้านาฬิกาเศษเมื่อวานนี้
จากนั้นมีกล้องวงจรปิดสามมุม เป็นจุดเดียวกันนะฮะ
แต่ว่าเป็นสามมุม จะเห็นช่วงที่เด็กชายวัยสิบสี่ปีคนนี้
เดินไปเพื่อไปขึ้นรถไฟฟ้า บี ที เอส สถานีเซนหลุย
อันนี้อีกมุมหนึ่งนะฮะค่ะนี่จังหวะนี่อีกมุมหนึ่งนะฮะ
มุมนี้จะไกลหน่อย ใช่ค่ะ จะมีมุมที่เป็นฝั่งตรงข้าม
มันจะเห็นชัดที่สุด ครับ นี่นะฮะ จากนั้น สิบห้านาฬิกาสามสิบห้านาทีเมื่อวานนี้
เด็กชายคนก่อเหตุก็เดินไปถึงเดินทางไปถึงห้างสยามภารกร
ค่ะ ค่ะ ด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส นี่นะครับ แล้วเดินเข้าห้างทาง บี ที เอส
ลิงก์สอง ชั้นเอ็ม อ่า จุดตรงนี้นะฮะตามแผนที่นะครับ
ชั้น เอ็ม ก็จะเป็นทางที่เชื่อมต่อรถไฟฟ้ากับห้างสยามพารากรอยู่แล้วนะคะ
มันจะไม่ใช่ใต้ดินนะ ไม่ใช่ค่ะจะเป็นชั้นที่มีน้ำผู้อะค่ะ
อ่าที่คนจะชอบมานัดเจอกันนัดเจอกันอะไรอย่างเงี้มันจะเป็นชั้นที่เชื่อมทั้งรถไฟฟ้าด้วย
เชื่อมทั้งสยามเซ็นเตอร์ด้วย ใช่ค่ะ เดินเข้าออกตรงนี้ได้เลย
แล้วก็เชื่อมสกายวอล์กเดินต่อไปเซ็นทรัลเวิลก็ชั้นนี้เหมือนกัน จากนั้นพอเข้ามาเนี่ย
เขาก็ขึ้นบันไดเลื่อนตรงนี้นะฮะ อันนี้ภาพแทนสายตาเลยนะ ขึ้นบันไดเลื่อนใช่ไหมคะ
อ่าขึ้นบันไดเลื่อนชั้นหนึ่งนะขึ้นไปจะเป็นชั้นหนึ่งนะ ใช่ค่ะ
แต่ย้อนกลับลงมาอีก อ๋อขึ้นไปเสร็จแล้วเดินกลับลงมาใหม่
กลับลงมาที่ชั้นเอ็ม มาตรงจุดสตาร์โดม อ่า
จนกระทั่งสิบห้านาฬิกาสี่สิบนาที เด็กชายคนก่อเหตุ
เมื่อวานนี้ก็เดินไปฝั่งศูนย์การค้าเป็นชั้นเอ็มเหมือนกันนะฮะ
เขาก็สะพายกระเป๋าเป้ของเขาไป แล้วก็นี่เข้าไปในห้องน้ำ ใบนี้ อืม
สิบห้านาฬิกาสี่สิบสองนาทีเข้าห้องน้ำที่เป็นห้องน้ำผู้ชายชั้นเอ็มนั่นแหละ
ค่ะอยู่ข้างข้างร้านค้าแบรนด์ดังต่างต่างเข้าไปในห้องน้ำ
เขาคือไปถอดเสื้อคลุมสีน้ำตาลอืมอ่าตอนที่เห็นเห็นเดินมาจากคอนโดเนี่ย
จะเป็นกางเกงกับรองเท้าใช่ไหม อ่าแต่เขามีเสื้อคลุมสีน้ำตาล ใช่ค่ะ อ่า
เขาถอดเสื้อคลุมสีน้ำตาลวางทิ้งเอาไว้ อ่าแล้วก็ปิดฝาชักโครก ค่ะ
ทิ้งกระเป๋าเป้สีน้ำตาลเอาไว้ในห้องน้ำ ข้างในกระเป๋าเป้ก็คาดว่าคงบรรจุ ค่ะ
อาวุธปืนเอาไว้ เพราะว่าคนที่เข้ามาเข้าแถวแล้วก็ใช้ห้องน้ำกันเนี่ยบอก ค่ะ
พอเห็นเด็กผู้ชายคนนี้เข้าไปแล้วก็มีเสียงปืนดังขึ้นอืม
ยิงใส่พื้นแล้วก็เปิดออกมาก็ทีนี้ก็ไล่ยิงไปเลยนะฮะ
สิบหกนาฬิกาสิบนาทีเนี่ยตอนที่ทิ้งเสื้อกับกระเป๋าไว้ในห้องน้ำ
เปิดประตูห้องน้ำออกมาก็เริ่มยิงคนในห้องน้ำอันนี้ตามคำบอกเล่าของผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์เลยนะ
ค่ะ อืม บางคนก็บอกเฉียดตายกันเลยนะฮะ ตรงจุดนั้นน่ะ
พอยิงแถวในห้องน้ำแล้วเนี่ยออกจากตรงจุดนี้ไปก็ไปยิงบริเวณหน้าห้องน้ำอีกนะฮะ
โซนน้ำผู้ชั้นเอ็มนะครับตามคำบอกเล่าของคนที่เห็นเหตุการณ์
อยู่ในเหตุการณ์ ซึ่งคนที่ยิงตรงแถวแถวนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวสาวชาวจีนด้วย
ใช่ค่ะนี่ตรงนี้คือหน้าห้องน้ำชั้นเอ็ม
จริงห้องน้ำตรงนี้มันจะเป็นซอกเล็กอะค่ะ
ที่แบบเดินเข้าไปได้คนจะไม่เยอะมากอ่า
แต่เมื่อวานวันเกิดเหตุเนี่ยมี คนที่เขาอยู่ใน เหตุการณ์ ทั้งผู้หญิง ผู้ชายนี่คือจุดที่ยิงบริเวณ
เขาบอกเมื่อวานคนเยอะต่อแถวกันแบบยื่นต่อแถวปัสสาวะผู้ชาย
ใช่เพราะว่าคือมีงานอีเวนต์ใหญ่ด้วย นี่เห็นไหม
แล้วอยู่ดีเนี่ยเด็กชายคนก่อเหตุก็เข้าไปในห้องน้ำ
แล้วทีนี้ออกมาก็ปองปั้งเลย บางคนที่เป็นผู้ชายเขาก็หลบหลบ
วิ่งเข้าสวนด้านในเข้าไปในห้องน้ำไปเห็นกระเป๋าเป้
นึกขึ้นได้ว่าเกิดคนก่อเหตุมันย้อนกลับมาเอากระเป๋า
เออ เขาเลยวิ่งออกแล้วก็ ไปหลบกันอยู่ในห้องน้ำผู้หญิง ค่ะ
พอแน่ใจว่าไปไกลแล้วถึงพากันหนีออกมาอีกทีหนึ่ง อืม
ท่านผู้ชมครับ สิบหกนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีนะฮะ
เด็กชายคนก่อเหตุ ก็ถือปืนเดินไล่ยิงผู้คนจากฝั่งศูนย์การค้า
แล้วก็ฝั่งห้างสรรพสินค้าชั้นเอ็มเนี่ยจังหวะตรงนี้เนี่ย
จะมีคลิปวงจรปิดขณะเดินผ่านหน้าร้าน ร้านหนึ่ง นะฮะ
ที่เป็น ร้านค้าแบรนด์ดังแบรนด์ดัง นั่นเห็นไหมฮะ ค่ะ
คือเดินถือปืนออกมาเลยนะ เดินอาดอาดอะ โอ้โหแล้วเดินแบบ
เหมือนกับย่องย่องแล้วก็เดินดูผู้คนไปด้วยนะอืม
ก็เมื่อกี้เหมือนรู้สึกว่าจะเป็นพนักงานในร้านที่เหมือนจะเดินออกมาดูสถานการณ์
แล้วก็คงเห็นว่าคนร้ายกำลังเดินมาพอดีก็เลยรีบวิ่งกลับเข้าไปในร้านเนี่ย

แล้วก็วิ่งกลับไปเลยเนี่ยสวนกันนิดเดียวเองค่ะ
นี่ฮะ มีภาพนิ่งขณะที่คนก่อเหตุเดินต่อไปยังร้าน
ก็ไปอยู่ที่ชั้นสองค่ะก็ไปยิงที่นั่นอีกนะฮะ
จนสิบหกนาฬิกายี่สิบแปดนาทีก็ขึ้นบันไดเลื่อนไปถึงชั้นสาม
ค่ะ อ่า แล้วก็ไปก่อเหตุยิงบนชั้นสามอีก ค่ะ
จนกระทั่งสิบเจ็ดนาฬิกาสิบนาที ตำรวจสามนายก็เข้ามาระงับเหตุ
ควบคุมตัวควบคุมสถานการณ์เอาไว้ได้ทีแรกคิดว่าอยู่ในโรงแรมใช่ไหม
สรุปแล้วเป็นร้านเฟอร์นิเจอร์นะฮะ ร้านขายเฟอร์นิเจอร์ร้านหนึ่งบนชั้นสามนะครับ
ตำรวจสามนายที่มาระงับเหตุและควบคุมตัวคนก่อเหตุเนี่ย
ก็มีสิบตำรวจโทกรศรีพรม จากสนสำราญราช
ร้อยตำรวจเอกทันอมร หนูนาฏ รองสวัสดิ์ปราบรามสนปทุมวัน
สิบตำรวจโทนันทนัท สุธรรมผบหมู่ปราบรามสนสำราญราช
คือช่วงที่เข้ามาชาร์จตัวตรงนี้เนี่ย

ของตรงจุดที่มา ชาร์จตัวเด็กคนก่อเหตุอาจจะดูเหมือนว่ามัน
ไม่มีอะไรมากมายหรือว่าเขาก็ยอมแต่โดยดีเนี่ยแต่เดี๋ยวท่านผู้ชมรอติดตามไปนะ
เพราะว่า ก่อนที่ตำรวจชุดนี้จะเข้ามาถึงตัวเนี่ย
เขาโทรคุยกับหนึ่งเก้าหนึ่งนะ มันมีเรื่องราวเขาบอกเกือบครึ่งชั่วโมงใช่ไหมคะพี่อุ๋ย
แล้ว ไม่ใช่ว่าทีแรกผมก็คิดว่าเอ๊ะหรือตำรวจเนี่ยประสานจนได้เบอร์พ่อเบอร์แม่
แล้วก็ ขอเบอร์ลูกแล้วโทรไปหาไม่ใช่นะฮะ เด็กคนก่อเหตุเนี่ยโทรไปหาหนึ่งเก้าหนึ่งเอง โทรไปคุยกับคนร้าย
โทรไปแจ้งเหตุเอง เป็นคนโทรไปเอง แล้วถามหนึ่งเก้าหนึ่งว่า ทราบหรือยังว่ามันมีเหตุยิงกันที่พารากร
บอกอ๋อทราบแล้วมีคนโทรมาแจ้งแล้วแล้วก็บอกว่าผมนี่แหละคนก่อเหตุ
นี่ค่ะ จากนั้นหนึ่งเก้าหนึ่งเขาก็ โอ้โห ระดมชุดเลยเพื่อจะต้องคลี่คลายสถานการณ์ ตั้งแผนเลย ปฏิบัติ การ
แล้วระหว่างที่เนี่ยคลี่คลายสถานการณ์ทางสายอยู่เนี่ยกับหนึ่งเก้าหนึ่งเนี่ย ก็ประสานตำรวจ